หลายคนบอกอ้าวมีเรื่องผัวเมียมาอีกแล้วเหรอ

แล้วบางทีคือมันไม่ใช่คู่เราก็แล้วไปถูกไหมคะ
แต่บางทีมันก็เป็นอุทาหรณ์ได้เหมือนกันนะ
ว่าเขาเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับสามีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
อยู่มาวันหนึ่งเห็นในแชทของสามีว่ามีผู้หญิงวีดีโอคอลมาหาตีสาม สองชั่วโมง
พอโทรไปถามผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกคุยเรื่องงานแล้วก็พิมพ์ด่าเธอแบบเสียหายหาย
ในแชทที่คุณผู้ชมลองดูที่เธอเอาให้ดูด้วยนะ
เก้า กุมภาพันธ์เห็นว่าฝั่งขวาคือฝ่ายสามีโทรไปหาผู้หญิงแล้วก็ยกเลิกการโทรไป
ฝ่ายหญิงก็วีดีโอคอลคุยกลับมาบอกคิดถึง
ฝ่ายสามีบอกไม่มีโทรศัพท์ใช้ ฝ่ายหญิงก็ส่งสติ๊กเกอร์มาแบบนี้
แล้วก็เขียนถามมาว่า ทำไมเมียถึงไม่ให้อะมาบอกเพื่อแล้วก็วีดีโอคอลไป
แล้วทำไมเมียถึงไม่ให้แล้วมาบอกกูเนี่ยนะเพื่ออันนี้คือที่เขาส่งไปนะคะ
ทีนี้ฝ่ายสามีบอกว่าจะไปหากล้องเสียเมียทุบ
ฝ่ายหญิงก็บอกมึงไม่เคยมาหาจะมาทำไม อืม นี่ค่ะ อย่ามาปัญญาอ่อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้ในแชทของฝ่ายสามีก็ตอบกลับมาว่า
ยังบอกคิดถึงผัวกูอยู่เลยพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอไม่เอาผัวชาวบ้าน
ฝ่ายหญิงก็เลยตอบกลับไปว่า เมียประสาทแบบมึงใครจะอยากอยู่
คิดเอาเองละกันว่าแย่ขนาดไหนโอ้โหพูดแรงมากเลยอะ อะ
เอาใหม่นะฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งผู้หญิงฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่งผู้ชาย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ แต่คำที่เซ็นเซอร์นี่เป็นคำคำหยาบนะคะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาของผู้ชาย
อาจจะเอาโทรศัพท์มือถือแฟนมาเล่นครับแล้วก็คือโต้เถียงกันผ่าน
ผ่านไลน์ของแฟนนี่แหละนะคะ มีแชทหน้าต่อไปไหมคะนี่อะ
วาเลนไทน์แล้วด้วยสงสารผัวเนาะเขาจะมีเพื่อนมีฝูงก็ไม่ได้
เมียบาปโอ้โหเนี่ยอะคุณผู้ชมลองอ่านฝั่งนี้ก็บอกอะ
อยู่ในกะลาแอบต่อไป ห้าห้าห้าห้าอย่างนี้นะคะ อีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่าจ้า
แม่สาวโรงงาน นี่ก็โตเถียงกันไปคือเขาพูดทำนองว่า
เลี้ยงลูกทำงานไปเถอะระดับฉันเนี่ยเอาเงินสดฟาดหน้าเธอยังได้เลย
นี่ขนาดเมียน้อยนะ ผัวยังโอนเงินมาให้ ไม่ได้คุยอย่างเดียวนะ
ถามผัวดูสิมาหากูกี่ครั้งนี่ค่ะคือแชทที่นี่เห็นไหม
ฝั่งผู้หญิงก็ส่งมาบอกพี่คิดถึงพี่อะไรอย่างนี้นะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปคุยกับฝ่ายภรรยาที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
เธอบอกคบหาสามีแต่งงานกันมาเนี่ยเข้าปีที่แปดแล้วมีลูกสาววัยสองขวบสี่เดือนด้วยกันหนึ่งคน
ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วจับได้ว่าสามีคุยกับผู้หญิงคนอื่น
เพราะเห็นว่าสามีติดมือถือสายเข้าตลอดเลยกลางดึก
พยายามจะขอดูโทรศัพท์สามีก็ไม่ให้
นี่เคยถึงขั้นเครื่องโทรศัพท์ทิ้งจนพังมาสองเครื่องแล้วเพราะว่าเธอขอดูโทรศัพท์
ตัดสินใจ ส่องเฟซบุ๊กเลยค่ะส่องเฟซบุ๊กจนไปเจอเฟซบุ๊กของฝ่ายหญิง
มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกันกับที่แอบคุยกับสามีก็เลยแอดไลน์ไปสอบถามตรง
แต่ฝ่ายหญิงก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีการให้สามีมาคุยกับเธอด้วยว่า
รับได้ไหมถ้าจะครบสองคนถ้ารับได้เดี๋ยวฝ่ายหญิงช่วยค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละห้าพันบาท
ตอนแรกเธอก็ตอบไปว่ารับได้แต่เอาเข้าจริงใครจะไปรับได้เธอบอกเธอรับไม่ได้
ก็เลยทักแชทเฟสไปฝ่ายหญิงก็บล็อกเธอจนวันหนึ่งฝ่ายหญิงโทรเข้าหาสามี
พอเธอรับสายก็มีปากเสียงทะเลาะกันด้วยคำหยาบคายแล้วก็มาว่าเธอเสียหายหาย
เธอบอกเธออยากฟ้องร้องกรณีที่ถูกด่าทอ เมื่อวานเธอก็ทะเลาะกับสามีจนมือกระแทกประตูได้รับบาดเจ็บด้วย
เธอโชว์แผลที่ข้อมือให้ดูด้วยนะคะว่ามันเป็นสีแบบเนี่ยม่วงช้ำแบบนี้เลยอะค่ะ
น้อยก็จริงกูมีเงินกูจะเอามาฟาดหน้ามึงเท่าไหร่ก็ได้
อยากโดนฟัดน้าสองสามแสนนะพี่จริงหนู
หนูก็อยากจะรู้ว่าเขาจะฟาดหน้าหนูกี่แสนเหมือนกัน
จะฟาดจริงหรือเปล่าเมื่อในแชทเอาบอกระดับ
ระดับเขาเนี่ยจะเอาเงินฟาดหน้าเราเท่าไหร่ก็ได้
ต้องมาโดนเมียน้อยได้เหรอวะ เราทำอะไรผิดอะ
เราเราสมควรที่เราจะด่าเขานะ นี่เรายังไม่ด่าเลย

มีการไปปรึกษาทนายแล้วแต่ว่าไม่มีเงินในการจ้างทนายฟ้องร้อง
เธอเองก็ตกงานถ้าทนายคนไหนอยากแนะนำเนี่ยช่วยติดต่อเธอมาทีได้ไหม
เอานี่คือเรื่องฝั่งของทางภรรยาที่เขามีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
เราอะโทรไปคุยกับฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาด้วยเพราะมันก็ต้องฟังความสองข้างถูกไหมคะ
ก็โทรไปฝ่ายนั้นเขายืนยันว่าโอ๊ยไม่ได้เป็นเมียน้อยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับสามีของเขาคนอื่นเลย
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนพี่น้องรู้จักกันในกรุ๊ปร้องเพลงในแอปแอปนึง
ส่วนที่ ฝั่งภรรยาเขาอ้างว่าเธอยื่นข้อเสนอช่วยค่าเลี้ยงดูลูก ห้าพัน บาท
ถ้ายอมให้คบกันสองคนเนี่ยเธอพูดกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
เรื่องจริงใครเขาจะยอมกันแบบนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าแล้วพี่ไปด่าเขาจริงเปล่า

เธอบอกด่าจริง ยอมรับว่าด่าจริง

โมโหไง ก็มาละลานคุกความความเป็นส่วนตัวมันก็เลยโมโหอะ
อยากให้เมียเนี่ยกลับไปดูตัวเองก่อนว่าเป็นคนยังไง
ทำไมผัวถึงต้องมาระบายกับกลุ่มเพื่อนว่าอยากเลิกอยากเลิก
เรากับโบ้เนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วคือเมียโบ้ไม่ไม่วุ่นวายไม่เลิกอะไรสักที
แล้วเขาก็พิมพ์มาต่อว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
คือเพื่อนภาษาเพื่อนอะพิมพ์คุยกันเป็นเพื่อนกันอะ เข้าใจไหมคะ

เราก็เลยโมโหแล้วก็แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเนี่ย จบปะจะได้จบอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
อารมณ์ฟิลอย่างเงี้ย เออไม่มีอะไรหรอก ค่ะ
เพราะว่าเปิ้ลเองเปิ้ลก็มีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
พูดเนี่ยเป็นเมียน้อยบ้าหรือเปล่าคุณบ้าเปล่า
คุณยังไม่รู้เรื่องอะไรดีเลยคุณมาว่าคนอื่นเขา
ในเมื่อว่าเป็นเมียน้อยเราก็ใส่ไปบ้างสิคะ

คุณต้องรู้ว่าผัวคุณเป็นยังไงก่อนที่จะว่าคนอื่น
เขาดูแลผัวตัวเองก่อน
ถ้าคุณจะฟ้อง คุณคิดว่าคุณมีหลักฐานมากพอ
คุณมาได้เลยค่ะ อะ
ต้องฟังความสามด้านแหละเรื่องนี้
ฟังภรรยาที่มีทะเบียนฟังฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาแล้ว

สรุปก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จบยังไงค่ะคุณผู้ชมค่ะ